ด้วยความ
รพนะครับ พวกเราฆราวาสเนี่ยเสียคนมานาน
แล้วที่เราถวายรถยนต์พระเนี่
พวกเราต้องรู้นะเราเสียคนครับ

สกีปาจิตตี ถ้าคุณ

ความวุ่นวายต่างๆของสงฆ์
ต้องยุติทันทีเลย

จะต้องแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณทั้งสามท่านเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องคุยต่อนะคะ
เพราะว่าเหมือนเรื่องเงียบเนื่องจากไม่ได้มีเนื้อออกมาจากทางรัฐบาล
เพราะว่าขั้นตอนตอนนี้ไปอยู่ที่ทางรัฐบาลแล้วนะคะ
แต่ว่านายกก็บอกว่าถ้ายังขัดแย้งสงสัยยังไม่ไปต่อนะคะ
แต่อย่าลืมว่าห้าข้อที่มีการเรียกร้องกันจากคณะสงฆ์ที่มีการรวมตัวกัน
ที่พุทธมณฑลต้นสัปดาห์ที่แล้ว ห้า ข้อเนี่ยเขายังไม่ลืมข้อเรียกร้องของตัวเองอยู่นะคะ
แต่ก็ผุดขึ้นมาอีกหนึ่งประเด็นที่อาจารย์สศิวรักษ์หรืออาจารย์สุรักษ์เสนอไว้
เมื่อวานก็คุยกับเราเช่นเดียวกันนะคะว่า
นายกมีอำนาจนี้ในมือทำไมไม่ฉีก
วันนี้เราลองสนทนาธรรมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า

ตกลงจะไปกันแบบไหนนะคะ
เราจะคุยกับพระเมธีธรรมจารย์นะคะหรือว่าท่านเจ้าคุณนะคะ
นมัสการค่ะ ท่านเจ้าคุณค่ะ ตอนแรกก็อาจจะตอนแรกไม่ได้มีประเด็นมากนักที่จะคุยกับท่านเจ้าคุณนะ
เพราะว่าเลยเวลาจากพุทธมณฑลมาแต่พออาจารย์สุรักษ์มาเมื่อวานนี้
ข้อเสนอนี้ถือว่าเป็นข้อเสนอที่แรงสำหรับผู้ที่เป็นสงฆ์ไหมคะ?
ก็ถ้าถ้าถ้าดูเนื้อหาเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าอาจารย์สอต้องการเนื้อหาอะไรในพรบสงฆ์ฉบับใหม่เนี่ยนะฮะที่พูดถึง
แต่ว่าถ้าดูแนวทางของอาจารย์สุรักษ์เนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนปัจจุบันเนี่ย
เราก็ชินกับกับการพูดการแสดงออกของท่านอาจารย์สุรักษ์นะฮะ
ลักษณะที่บอกว่าชินคือชินชินอะไรคะ
ก็จะมาว่าชินนะ คณะสงฆ์ชิน
การพูดถึงข้อเสนอให้คำว่าฉีกอาจจะดูแรงนะคะ
มศหรือมหาเถรสมาคมมีข้อครหาท้วงติงมนทินเยอะมากนะคะ
แม้กระทั่งขั้นตอนตอนนี้ถ้าอิงพรบสงฆ์มีปัญหาก็ล้มทั้งกระดาน
คือ ท่านเจ้าคุณมองว่าตอนนี้ปัญหาอยู่ที่กฎหมายสงฆ์จริงป่ะคะ?
ไม่อัตมามองมองมองอย่างนี้นะว่า
ปัญหาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ที่กฎหมายคณะสงฆ์มันอยู่ที่การไม่ปฏิบัติตามกฎหมายต่างหาก
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่ากฎหมายหรือพระราชบัญญัติคณะสงฆ์หรือวิธีการปกครองคณะสงฆ์มันคือปัญหา
แต่มันอยู่ที่รัฐบาลและคนที่เกี่ยวข้องไม่ปฏิบัติตามกฎหมายต่างหาก
ทีนี้ถ้าดูข้อเสนอของอาจารย์สุรักษ์เนี่ย
ถ้าดูทั้งจากข่าวและก็ตอนต้นที่เราทำมาเนี่ยจะชัดเจนว่า
ท่านอาจารย์สุรักษ์พูดหนึ่งบวกสอง
ก็คือให้ยกเลิกพระบัญญัติคณะสงฆ์ สองพันห้า
เกี่ยวเนื่องกับเผด็จการสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์

ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่เข้าใจกันว่ามีสังค
มีสสพระด้วยคือสังฆสภา
จะเอาแบบนั้นไหมก็ทางฝ่ายบ้านเมืองทั้งนั้นเขียนให้
หรือ ให้ทำพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ขึ้นมาฉบับใหม่

ถามว่าสิ่งที่อาจารย์สุรักษ์พูดเนี่ยคณะสงฆ์ทำไหม
สมัยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์
อุปเสนมหาเถระหรือสมเด็จเกี่ยววัดสะเกตเนี่ยนะฮะ
ท่านได้เคยมีบัญชาให้คนที่มีความรู้ความสามารถมารวมกัน
แล้วบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงการปกครองคณะสงฆ์

ทันกว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย
พรบสงฆ์ควรจะเป็นอย่างไร
ก็มีการร่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ขึ้นมาใหม่
เรียกว่าฉบับมหาคณิสร
ส่วนผู้ที่จะเข้ามาบริหารกิจการคณะสงฆ์นั้น
เป็นพระรุ่นกลางๆ แล้วก็เรียกว่ามหาคณิสร
แล้วคณะสงฆ์ก็ทำเสนอกับรัฐบาลไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่คณะกรรมการกฤษฎีกา

หรือไม่ใช่ไม่เห็นว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ถ้าสมมุติเอาเป้าของพรบสงฆ์ฉบับนี้
ซึ่งฉบับใหม่แม้จะเสนอไปแต่ยังไม่ได้นำมาใช้
ฉบับนี้ที่มีปัญหาอย่างแรก
ถ้าไม่ได้จับเฉพาะปัจเจกอย่างกรณีสมเด็จช่วงนะคะ
แต่ว่าโครงสร้างของมหาเถรสมาคมก็มีปัญหาโดยตัวเองตอนนี้ไหมคะ
คือจริงแล้วอำนาจอยู่ที่มหาเถระสมาคมหลายเรื่อง
แต่การที่อำนาจอยู่หลายเรื่องเขาก็มองว่ารวมศูนย์
แล้วพอจับบุคคลใส่เข้าไปก็มองว่าเป็นคนฝั่งไหน
เป็นพวกเดียวกันไหมมีการให้คุณให้โทษกันคนที่จะ
คนที่จะมาเป็นตำแหน่งสูงที่สุด
ก็ให้คุณให้โทษกับคณะกรรมการคือเอื้อกันอยู่
คือตรงนี้ท่านเจ้าคุณไม่เห็นว่าเป็นปัญหาอย่างที่อาจารย์สอเห็นเหรอคะ?
มันจะเหมือนกันมากที่สุดก็คือ
ถ้าเทียบเคียงก็เหมือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อำนาจเป็นไปตามระบบใกล้เคียงกัน
ทีนี้สิ่งที่เราถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด
ก็คือสิ่งที่ท่านทั้งหลายพูดนี่แหละ
ว่าเล่นพักเล่นพวกเอื้อประโยชน์ต่อกัน
ตมาก็ยังมองเห็นว่าในวงการพระสงฆ์เนี่ย
เรานับถือกันที่ความรู้ความสามารถ
และหลักอาวุโสนี่ยังนับถือกันอยู่
ถ้าเราเอื้อประโยชน์ต่อพักต่อพวก

ป่านนี้คณะสงฆ์อยู่ไม่ได้หรอก
บอกให้ได้เลยป่านนี้คณะสงฆ์อยู่ไม่ได้
แต่ว่าเวลานี้พระสงฆ์รูปไหนมีความรู้ความสามารถ

แล้วก็หลายๆท่านที่เป็นมหาเถรสมาคมหนุ่มๆทุกวันเนี่ย
ล้วนแต่เกิดจากความรู้ความสามารถทั้งนั้นเลย
ที่อยากให้เข้ามาบริหารกิจการคณะสงฆ์
นำพาคณะสงฆ์ไปสู่การพัฒนาในวันข้างหน้า
เป็นความรู้ความสามารถอย่างเดียวเลยเหรอคะ

ว่ามีความใกล้ชิดเกี่ยวข้องเกื้อหนุนอยู่ทางฝากฝั่งเดียว
ตมายังไม่เห็นว่าเป็นอย่างนั้นเลยนะ
นี่พูดจากความบริสุทธิ์ใจนะฮะว่า
เวลานี้เนี่ยหลายท่านที่เจริญเติบโตมาเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็เป็นรองสมเด็จพระราชาคณะ
แล้วรองสมเด็จพระราชาคณะนี่ก็มีไม่มากหรอก
ในมศเนี่ยมี ยี่สิบ บวกหนึ่ง คือฝั่งละ ยี่สิบ ธรรมยุทธ์ยี่สิบ มหานิกายที่ ยี่สิบ

ทีนี้คนจะมองก็มองได้คนจะพูดก็พูดได้
เหมือนเวลานี้ถ้าจะมองวงการตำรวจก็บอกเล่นพักเล่นพวก
มองวงการทหารก็บอกเล่นพรรคเล่นพวก
มองวงราชการก็บอกเล่นพักเล่นพวก
ทีนี้ถ้าถ้าจะมามองคณะสงฆ์อย่างเดียว

แต่ว่าเขยิบขึ้นนิดนึงสำหรับกรรมการมหาเทรสมาคม
ที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ในแวดวงวิชาการทางด้านนี้อยู่เหมือนกันนะคะว่า
การบวกผนวกอาวุโสเข้าไปด้วย

คืออายุมากเนี่ยนะคะบางคนทวงถาม
อาจารย์ศิวรักษ์อาจารย์สอศิวรักษ์ก็ทวงถามเช่นเดียวกันว่า
ควรจะไปเป็นผู้ที่บำเพ็ญบำเพ็ญบำเพ็ญทางด้านที่ควรจะเป็นของสงฆ์ไหม
ไม่ใช่มานั่งบริหารหรือหวงเก้าอี้หวงตำแหน่ง
มันกลายเป็นการความอยากได้อยากมีทางโลกนะคะ

มศเองเนี่ยเป็นการสะท้อนว่าพระสงฆ์ไม่ได้ตัดกิเลสนะคะ
นี่เป็นสิ่งที่เราได้พูดกันมาแต่ต้นว่า
ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เราก็ทำตาม
สมเด็จพระราชาคณะ ซึ่งกว่าจะเป็นสมเด็จพระราชาคณะได้ก็มีอาวุโสมากแล้ว
และในกฎหมายก็เขียนว่าสมเด็จพระราชาคณะนี้ต้องเป็นมหาเถรสมาคมโดยตำแหน่ง
คือแปลว่าท่านรูปไหนได้เป็นสมเด็จเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมโดยตำแหน่ง
แล้วถามว่าคณะสงฆ์ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไหม
ต้องการที่จะปรับปรุงกิจการคณะสงฆ์เพื่อให้มันก้าวทันต่อการพัฒนาของโลกที่มันเปลี่ยนไปทุกวันไหม

เรื่องพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่เรียกว่าฉบับมหาคณิตศร
ถ้าท่านทั้งหลายหวังดีต่อคณะสงฆ์จริงๆ
อยากเห็นคณะสงฆ์ปฏิรูปไปในแนวทางที่ดีขึ้นจริง
โดยไม่เจตนาจะมาด่ามาจาบจ้วง แล้วก็เกิดให้ความเสียหายเนี่ย

ทำไมไม่กลับไปดูพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับมหาคณิตศร

ฝ่ายบ้านเมืองก็มาปรึกษากับคณะสงฆ์ว่า
กฎหมายฉบับนี้มันจะเดินหน้าไปไหม
หรือจะแก้ไขปรับปรุงอย่างไร
บ้านเมืองอยากเห็นคณะสงฆ์เป็นอย่างไร
ก็ไปเอาฉบับนั้นมาปัดฝุ่น

ด่าทอพระด่าทอมหาเถรสมาคม
ด่าทอพระด่าทอมหาเทศสมาคม
และจะต้อนให้คณะสงฆ์ในจนมุม
ต้อนให้คณะสงฆ์จนมุมต้องให้เห็นว่า
วงการสงฆ์มันเน่าเฟะมันมีแต่เล่นพักเล่นพวก
มีแต่สิ่งไม่ดีมีแต่กิเลสมีแต่ตังหา

เมื่อสักครู่นี้ก็ฟังชัดว่าคุณภัยบูลบอกว่า
ไม่ต้องไปปรึกษามหาเถรสมาคม
นี่นี่เป็นเป็นตัวอย่างของอคตินะ
ว่าองค์กรสูงสุดของคณะสงฆ์เนี่ย

ในสถาบันสำคัญสำคัญ
จะไม่ปรึกษากับคนภายในเขาเลย

นักวิชาการก็เอานักวิชาการที่มีความรู้ด้านตำรวจมา
ปฏิรูปทหารการทหารเกินครึ่ง แล้วเอานักวิชาการที่มีความรู้ด้านทหารมา
แต่จะปฏิรูปคณะสงฆ์กลับบอกว่าไม่ต้องไปปรึกษามหาเถรสมาคม
แปลว่าไม่รับฟังความคิดเห็นของพระสงฆ์เลย
แล้วมองว่าพระเนี่ยมีแต่กิเลสตัณหามีแต่ความ อยากมีแต่ความไม่ดี
ต้องชาวบ้านเท่านั้นแหละที่ดีกว่าพระ และชาวบ้านเท่านั้นแหละที่จะเขียนกฎหมายให้พระเดิน

ท่านเจ้าคุณคะที่ฉันขอประเด็นแรกที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือเราจะอนุมานได้ไหมคะว่าคนที่มีข้อเสนอและเห็นด้วยด้านนี้ว่า
ไม่ว่าจะเป็นการฉีกกฎหมายฉบับนี้ต้องปฏิรูปคณะสงฆ์นะคะ
ปล่อยให้สงฆ์อยู่กันเองไม่ได้แล้วต้องช่วยเข้าไปในการปฏิรูปเนี่ยนะคะ
เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็ไม่เห็นว่า
มหาเถระสมาคมจะจัดการให้ศรัทธาของญาติโยมเนี่ยกลับมาได้เหมือนเดิม
ปล่อยประละเลยให้เกิดหลายกรณีเป็นแน่นอนค่ะคือข่าวไม่ดีมันดังกว่าข่าวดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
แต่มันเห็นหลายกรณีมันทำให้ศรัทธามันไม่ได้กลับไปที่คณะสงฆ์
แล้วก็มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจให้สงฆ์บริหารกันเองแล้ว
คือก็เป็นเพราะว่าคณะสงฆ์เองหรือเปล่าคะ?
แต่มาแต่มาสองประเด็นนะประเด็นแรกเนี่ยคือคณะสงฆ์ไม่ได้กอดพรบสงฆ์สองพันห้าร้อยห้านะ
แต่เวลานี้เมื่อมันยังคงอยู่เนี่ยต้องปฏิบัติตาม
ไม่ได้กอดไว้แล้วใครจะมาแตะต้องไม่ได้
จนถึงขั้นว่าเสนอพระราชบัญญัติสงฆ์ฉบับใหม่ฉบับมหาคณิสร
เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนี่ยืนยันชัดเจนว่าพระได้ทำอย่างนี้
เรื่องที่สองเนี่ยถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยพระเนี่ยไม่แก้ปัญหาของตัวเองเลยเหรอ
เล่นพักเล่นพวกจะผิดขนาดไหนก็เอาไว้อยู่มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
ในความเป็นจริงเนี่ยปัญหาของพระที่เรียกว่าต้องอาบัติเนี่ย
ที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติรวบรวมแต่ละปีเนี่ยปัญหาไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพระที่ล่วงละเมิดเท่านั้น
ถามว่ายอมรับไหมยอมรับพระผิดพระธรรมวินัยมีไหมมี
แก้ปัญหาไหมแก้ แต่บางเรื่องเนี่ยมันไม่ไวต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้คน
เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับข้อกฎหมายเกี่ยวเนื่องกับพระธรรมวินัย
เช่นตำรวจทหารมีความผิดให้พักราชการไว้ก่อน
แล้วเมื่อไม่ผิดกลับมาได้รับคงเหมือนเดิม
แต่พระเนี่ยบางคนเสนอว่าเมื่อมีความผิดเนี่ย
ขั้นต้นให้ศึกไปก่อน แล้วกลับมาบวชใหม่ตรรกะอย่างนี้มันใช้กันไม่ได้
เพราะฉะนั้นพระสงฆ์เองก็แก้ปัญหาของสงฆ์
พระสงฆ์เองก็แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน
แต่บางเรื่องมันเป็นข่าวใหญ่โตมันเป็นข่าวที่ที่คนสนใจ
และเป็นพระที่ดังมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่า

แล้วคณะสงฆ์ก็กอด สิ่งที่มันเน่าไว้ไม่แก้ไข
ไม่เป็นความจริงเลยเรื่องนี้อัตมายืนยัน
ไหนท่านเจ้าคุณก็พูดถึงกรณีใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าดิฉันไม่ได้ใช้จำนวนเป็นตัวตั้ง
ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ถึงควรจะประเมินว่าผ่าน

แต่ถ้าเราพูดถึงกรณีของวัดพระธรรมกาย
คือเอกสารยืนยันของทางฝั่งที่เขาไม่ต้องการให้สมเด็จช่วงขึ้นเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารยืนยันภารกิจนะคะ
การเชื่อมโยงนะคะวัดพระธรรมกายกับวัดปากน้ำนะคะ
ถึงความเชื่อมโยงกันในฐานะพระอุปชา

เฉพาะพระธรรมกายด้วยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์

แล้วเป็นเป้าที่เป็นข้อทดสอบที่ใหญ่มากของมศใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ค่ะตอนนี้
มศยังไม่ทำแล้ว ท่านเจ้าคุณจะให้เขาเชื่อใจในสงฆ์ปกครองสงฆ์เหรอคะ?
คือคือมศเนี่ยท่านเป็นฝ่ายไม่พูดและท่านเป็นฝ่ายปกป้องพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราช ค่ะ
ที่พยายามให้อัตมาพูดเนี่ยหลายคนพยายามว่าพูดออกมาเนี่ย
พอพูดออกมาจะเป็นผู้ร้ายในสังคม คือมีคนสงสัยว่าในระหว่างที่
อันนี้คือพระทางฝ่ายธรรมยุทธ์ท่านเขียนขึ้นมานะไม่ใช่อาตมาพูดนะ
ว่าเจ้าพระคุณสมเด็จ วัดบวรเนี่ยท่านทรง สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าเนี่ย
ท่านทรงประชวรมานาน และระหว่างที่ประชวรนี่แหละมันมีปัญหาเรื่อง
ภารกิจมากมายแต่คนไม่พูดและคนคนที่ยอมกลืนเลือดตัวเองมากที่สุด
คือมหาเถรสมาคม แล้วให้คนด่าอยู่ทุกวันเนี่ยว่าไม่เคารพ
พระลิขิตไม่อะไรต่อมิไรก็ไม่ให้ความกระจ่างเรื่องนี้
ข้อที่สองถ้าวัดพระธรรมกายมีความผิดก็ดำเนินการได้เลย
แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยที่อาตมาพูดอย่างนี้ก็หาว่าปกป้องอีก
เนี่ยคณะวินัยทรชั้นต้นเขาไม่ฟ้อง
เจ้าประคุณสมเด็จอยู่ปลายทางคืออยู่ที่ศาลฎีกา ค่ะ
เรื่องมันไม่ขึ้นมาเมื่ออายการสั่งไม่ฟ้อง
ผู้พิพากษาจะพิพากษาได้อย่างไร ค่ะ
และทุกวันนี้ถ้าเขามีปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่

เรียนถามแบบนี้นะคะเรียนใช้ข้อกล่าวหาถามเลยนะคะ
ท่านเจ้าคุณว่า ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีคำอธิบายที่ท่านเจ้าคุณบอกก็แล้วแต่นะคะ
แต่ว่า ศรัทธาของชาวพุทธนะคะมองว่าเขาไม่ไว้ใจผู้ตรวจสอบ
คณะตรวจสอบกระบวนการตรวจสอบคือไม่ไว้ใจทั้งกระบวนการในการตรวจสอบ
ไม่ได้เกี่ยวว่าผลของการที่ทำออกมาชี้ว่าอย่างไร
ท่านเจ้าคุณจะ อนุโมทนานะเรื่องนี้มันสองเรื่อง
เรื่องหนึ่งคือเจ้าพระคุณสมเด็จที่เมื่อกี้อาตมาพูดยังไม่จบว่า
เจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยได้พูดว่าวัดธรรมกายเป็นเป็นเป็นวัดที่เกี่ยวเนื่องกันเนื่องด้วยอุปชาอาจารย์เนี่ย
อันนี้คือคุณธรรมชั้นสูงของพระมหาเถระผู้ใหญ่
วันนี้ถ้าขึ้นมาถึงวันนี้แล้วแล้วก็คิดว่ามันเป็นปัญหา
ถ้าแบบนักการเมืองก็คือฉันไม่รู้จักเธอ
ตัดหางปล่อยเลย ฉันไม่รู้จักเธอก็พูดได้ทำได้ปฏิบัติได้
แต่ทำไมเจ้าพระคุณสมเด็จจึงบอกอย่างนี้
เพราะท่านเป็นพระอุปัชฌาย์เขา คุณธรรมของพระอุปัชฌาย์พึงมีต่อสัทธิวิหาริก
มันเป็นคุณธรรมสูงสุดที่ท่านรับผิดชอบนี่ข้อหนึ่งนะ
ข้อที่สองการที่บอกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เกิดจากการที่เขาไม่ไว้วางใจ
เดี๋ยวนี้สังคมแบ่งแยกกัน แยกสีกัน แยกฝ่ายกัน
และไม่ยอมรับฟังความคิดเห็น
แม้คณะสงฆ์จะชี้แจงยังไงจะพูดยังไง

และอีกฝ่ายหนึ่งสาธุสาธุตลอดเวลา

มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละแล้วจะให้จะให้จะให้คณะสงฆ์ทำอย่างไร
ท่านเจ้าคุณคะเหลือเวลาสักประมาณสองนาที
เรียนถามตรงว่าตอนที่ยื่นห้าข้อไป
แล้วผ่านมาถึงวันมาคบูชาวานนี้นะคะ
ตอนนี้มีการติดต่อคุยกัน
ของคณะสงฆ์ที่ไปพุทธมณฑลสัปดาห์ก่อนไหมคะ?
ก็เวลานี้ก็มีมีสองเรื่อง
คือเรื่องที่หนึ่งก็คอยติดตามผลว่ามันจะเป็นอย่างไร

ข้อที่สองก็คือถ้ามันไม่ได้ผลในระดับที่น่าพอใจ
ห่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะพระอาจจะมารวมตัวกัน

พระเมธีธรรมาจารย์เนี่ยปลุกม็อบปลุกระดมคนอีกแล้ว
ข้อที่สามถ้ามีหมายเรียกมาถึงอาตมา
พระส่วนใหญ่ก็จะไปรวมกัน
เพื่อแสดงตนว่าเนี่ยเราก็มาที่เจริญพุทธมนต์
แล้วให้จับกุมคุมขังไปด้วยกันทั้งหมด
จะได้รู้ว่าบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นแบบนี้

ยังแต่ว่ามีพระที่ติดต่อตมามาเยอะ
ตมายังบอกว่า ทางนี้ยังไม่ใช้นะ

ท่านเจ้าคุณคะถามตรงๆหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
จริงแล้วตอนนี้ท่านเจ้าคุณคิดไหมคะ
ว่าสมเด็จช่วงจะได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชนะคะ
เจ้าประคุณสมเด็จมีอายุ เก้าสิบเอ็ด พรรษา เจ็ดสิบ
ทำคุณอุปการณ์มากับบ้านเมืองมากมาย
อาตมายืนยันได้เลยว่าพระสงฆ์ทั้งประเทศนี้
กราบท่านได้อย่างสนิทใจ
ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะไม่ให้เจ้าพระคุณสมเด็จได้รับการสถาปนา
เพราะฉะนั้นระหว่างรัฐบาลทำเถอะแต่พระราชอำนาจเป็นของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราไม่เคยก้าวล่วง
ท่านเจ้าคุณตอบดิฉันเหมือนกับว่าท่านเจ้าคุณไม่ได้ยินเสียงพระบางรูป
หรือญาติโยมบางส่วนเลยนะคะ
พระหนึ่งรูปกับคนหนึ่งคนเซตเรื่องเซตปัญหา
ถ้ารัฐบาลเอาด้วยแบบนี้มันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้แหละ
แล้ววันข้างหน้าจะปัญหาจะหนักขึ้นกว่านี้อีก
ท่านเจ้าคุณมองเห็นจำนวนเท่านั้นใช่ไหมคะ
รัฐมนตรีบางท่านพูดก็จะได้เห็นมากกว่านี้อีก
ถ้าจะเอาอย่างนี้มาวัดกันมันยิ่งจะมากขึ้น
แล้วสังคมมันจะตอบคำถามตรงไหน
ถ้าไม่ตอบคำถามตรงที่กฎหมายบ้านเมือง ค่ะ

แต่เราน่าจะพูดได้ถึงทุกประเด็นที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดในวันพรุ่งนี้นะคะ
วันนี้นามัศกาลค่ะ พออนุโมทนาครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวคงต้องรอนะคะ
อาจจะทิ้งระยะสักหน่อยค่ะว่าเรื่องนี้จะเดินหน้าไปแบบไหน
รอดูค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ไปจ่ออยู่ในมือของรัฐบาลนะคะ

สำหรับวันนี้หมดเวลาของช่วงถามตรงนะคะ
ตอนนี้กลับไปที่ทั้งสามท่านวันนี้สวัสดีค่ะ